คุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะพาไปเที่ยวทะเล
ทะเลนี้เป็นทะเลสีขุ่น
มันเป็นฝุ่นมาเป็นสิบปี

อยากให้หน่วยงานช่วยแก้ไขหน่อย
เขาก็เลยร้องผ่านมาทางไทยรัฐทีวีด้วย

ไทยรัฐช่วยด้วย
ชาวบ้านโคกใหญ่ตำบลโนนเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
ทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
ออกมาร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบและหาทางแก้ไข
หลังจากต้องทนใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางถนน
ที่มีแต่ฝุ่นกระจายทุกวัน
เดือดร้อนมานานหลายสิบปี

ยิ่งช่วงเวลามีรถวิ่งผ่าน
ฝุ่นจะฟุ้งกระจายคล้ายกับทะเลฝุ่น
ปลิวเข้าไปในบ้านเกาะตามรถยนต์
เสื้อผ้าที่ตากไว้รวมถึงข้าวของเครื่องใช้
จานชามไม่เว้นกระทั่งต้นไม้

บางคนเสี่ยงเจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ

นางสาวหัทยาภัยร้อชาวบ้านโคกใหญ่บอกว่า
ที่ผ่านมาชาวบ้านเคยทำเรื่องร้องเรียน
ถึงเทศบาลตำบลโนนเจริญหลายครั้ง
ทางเทศบาลก็ได้แค่ออกมาทำประชาคม

ชาวบ้านก็เสนอให้ทำถนนคอนกรีต
หรือลาดยางเพื่อแก้ไขปัญหา
แต่จนถึงตอนนี้ผ่านมาหลายปี
ยังไม่เห็นดำเนินการอะไรเลย
เวลารถวิ่งฝุ่นจะเยอะมากค่ะ
ฝุ่นจะตลบอบอวนและทำให้ลูกเด็กเล็กแดง
ที่ทำกับข้าวหรืออะไรถ้าไม่เอาจานปิด
ก็กินเม็ดทรายไปด้วยค่ะ
ขี้ฝุ่นเยอะมากค่ะ เดือดร้อนมากค่ะตอนนี้
อยากให้ทางการหรือหน่วยงานไหนก็ได้

ที่มีความสามารถหรือมาช่วยรับผิดชอบเส้นนี้หน่อยค่ะ

ทีมข่าวโทรไปสอบถามนายสมศักดิ์สุมาลี
นายกเทศมนตรีตำบลโนนเจริญเปิดเผยว่า
เบื้องต้นจะให้รถไปปรับเกรด
นำหินคลุกไปลงเพื่อบรรเทาผลกระทบเบื้องต้น
ส่วนที่ชาวบ้านร้องขอให้ทำถนนคอนกรีตหรือลาดยาง
ขอชี้แจงว่ามันเกินศักยภาพของเทศบาล
เพราะไม่มีงบประมาณเพียงพอ
แต่ก็ได้ทำเรื่องไปทางอบจ.
และกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นตามขั้นตอนแล้ว
เพื่อพิจารณาจัดสรรงบประมาณ
มาดำเนินการทำถนนคอนกรีตตามที่ชาวบ้านร้องขอ
โอ้โหเป็นแบบนี้ฝุ่นตลบอบอวนเลยค่ะ